ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ออกมาเตือนพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งผู้ประกอบการทั้งหลาย
งกรานนี้ห้ามฉวยโอกาสในการขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภค
ถ้าเจอก็โดนดำเนินการตามกฎหมายทั้งจำคุกแล้วก็มีการปรับด้วยครับ
วันนี้ทางด้านของนายกรณิตนนจุ้ยนะครับ
เป็นรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
บรรยากาศเรื่องของการจับจ่ายซื้อของนะครับย่านครองศาลกรุงเทพ
ก็เพราะว่าตอนนี้ภาพรวมก็คึกคักดีนะครับแต่ว่าสินค้าหลายรายการราคาเริ่มปรับลดลงแล้ว
ทั้งเรื่องของเนื้อหมูนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทต่อกิโลกรัม
ก็ลงมาห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนน่องไก่ติดสะโพกก็เจ็ดสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ลดลงมาสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อนรวมทั้งไข่ไก่เบอร์สาม
ก็อาจจะมีการปรับขึ้นบ้างนะฮะอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ต่อฟอง
แต่ว่ายังอยู่ในโครงสร้างในกรอบราคาที่กำกับดูแลกันอยู่ทีนี้เนี่ยจะถึงสงกรานต์แล้ว
สงกรานปีนี้ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจสอบเรื่องของราคาสินค้าอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ
ย้ำว่าทุกร้านค้าต้องติดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจนและห้ามฉวยโอกาสในการปรับขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภค
ถ้าพบเนี่ยจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะครับในกรณีที่ไม่ติดป้ายแสดงราคามีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ในกรณีจำหน่ายสินค้าสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็มีการกักตุลสินค้า
รวมทั้งปฏิเสธการจำหน่ายต้องโทษจำคุกเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ก็เตรียมพร้อมเรื่องของสงกรานต์ทีนี้ในส่วนของเศรษฐกิจนะครับ
ครั้งใหญ่ด้านนโยบายทางเศรษฐกิจชื่อว่าโค้งสุดท้ายเลือกตั้งหก
เจาะลึกนโยบายเศรษฐกิจ เก้า พรรคการเมืองในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ครับ
ก็จะมีการเชิญหัวหน้าพักการเมืองหลักรวมทั้งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
มาร่วมแสดงวิสัยทัศน์กับเรื่องของการแก้ไขนโยบายด้านเศรษฐกิจ
เพราะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนต้องการที่สุด
แล้วก็ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปร่วมกันนะครับ